กันนะคะไปส่องชีวิตกันดีกว่าค่ะ

บ้านเกิดอยู่ที่อำนาจเจริญเขา
เองเนี่ยไม่เคยไม่เคยลืมถิ่นกำเนิดนะคะ

เหมือนพี่แจ๊คนั่นแหละชอบกลับบ้านบ่อย

แต่ว่าฉันไม่ได้มาส่องกบส่องเขียนนะบ้านฉันก็ยังไม่มีเด้อ

อาจจะบอกว่าถึงตอนนี้ต้องมาใช้ชีวิตเป็นนักร้องอยู่ในเมืองกรุงนะคะ
แต่บอกเลยว่าวิถีชีวิตของหนุ่มเบิ้ลคนนี้เขาเรียบง่ายนะคะ
เวลาพักจากงานหนุ่มเบิ้ลก็กลับบ้านเกิดทันที

ดูอย่างคลิปนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้ดูคลิปกันหน่อยนะ
หนุ่มเบิ้ลเนี่ยเขาเจอเด็กถิ่นเอ้ยเด็กถิ่น
ก็แวะทักทายอะ มาทำหน่อยเป็นจังไสล่ะ แดง
ดีบ่ น้องบอกบ่หน่อยแล้วอาย
แล้วเสียงที่เด็กน้อยเนี่ยกลับตอบกลับมาเนี่ยบอกเลยนะโอ๊ย

รวมถึงนะคะชวนกันไปลงบ่อด้วยนะ

แล้วต้องบอกนะนี่เขาไม่ได้ลงไปทำคอนเทนต์กันเล่นนะ
เขาจับปลาได้จริงมันดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กในมือน่ะ

มันเป็นปลาแบบบ้านนาไง มันอยู่กับโคนอะ
แล้วแบบเคยกินคุณผู้ชมอร่อยมากเนื้อแบบเหลืองเลยอะ

อุ้ยนะคะแหมฟังแล้วน้ำลายไหลนะคะ
การจับปลาหนุ่มเบิ้ลเนี่ยเขาสุดยอดเหมือนกันนะพี่แจ๊คนะ
หรือแม้กระทั่งเรื่องอาหารการกินค่ะ
หนุ่มเบิ้ลคนนี้เขาก็เลยแซ่บหลายแซ่บอีหลีค่ะ
ซอยมะม่วงเลยคลุกกะปิแจ๋วไปเลย

แล้วเวลามะม่วงมันต้องฝานแบบนี้นะคุณผู้ชม

ซูดปากตามไปเลยคุณผู้ชมค่ะเห็นแล้วมันน้ำลายแตกจริง
เรื่องกินผ่านไปขายของก็ตามมาเหมือนกันนะคะ
รับประกันเลยว่าเป็นพ่อค้ารถเข็นสุดแซ่บเลยค่ะไปชมลีลาจ้า
เอายังครับ ซื้อยังครับ เอาล่ะมินตางงแล้วค่ะ เออ เออนะคะอ้าวทำไมเอออ่า

เป็นพ่อค้าซะแล้วเลยบรรยากาศดี

บ้านกันนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชม